มาอีกหนึ่งนักธุรกิจเลยตอนนี้

น้องมะลิค่ะสำหรับคุณโบแวนด้าหันมาทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเสริมความงามค่ะ
ซึ่งแม่โบบอกเลยว่าการตอบรับจากลูกค้าที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างดีนะถือว่าเกินความคาดหมายอยู่เหมือนกัน
และแม้ว่าจะต้องมาดูแลกิจการแถมจะต้องดูแลน้องมะลิที่อยู่ในวัยกำลังสนควบคู่กันไปด้วย
ก็ยังสามารถแบ่งเวลาให้ลูกสาวแบบสบายชิวนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องเองก็เข้าโรงเรียนแล้วก็เลยทำให้คุณโบเนี่ยนะคะเต็มที่กับงานได้นั่นเองค่ะ
ส่วนงานเบื้องหลังที่เคยคิดอยากจะทำเนี่ยแม่โบบอกเลยว่าคงต้องพับแพลนเอาไว้ก่อน
เนื่องจากว่าตัวเองก็ยังไม่มีประสบการณ์ด้านนี้
ขอทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดไปก่อนดีกว่าค่ะ
เป็นความ ความใจดีแล้วก็การให้โอกาสที่ดีของผู้ใหญ่ค่ะ
แต่ว่าเราก็คุยกับทางผู้ใหญ่แล้วว่าเราไม่มีประสบการณ์ด้านนี้
แล้วเราจะไปสั่งคนให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้ได้ยังไงอะไรอย่างนี้
แล้วก็ประเมินความสามารถตัวเองเลยว่าเราไม่ได้
ก็อยู่กับเขาก็เว้นแต่ว่าเขาไปโรงเรียน
ช่วงนั้นก็จะได้ทำอะไรที่มันเป็นของตัวเอง

แต่พอถึงเวลาเลิกเรียนเราก็ไปรับเขา

เวลาไปแบบไปมิตติ้งตัวแทนหรือว่ามีงานวีด้าหรืออะไรอย่างนี้

แล้วเขาก็จะรู้สึกแบบสนุกสนานกับตัวแทนที่มา
แล้วก็ก็ยังพูดอยู่ว่าวีด้าครอบครัววีด้าอะไรอย่างนี้